จัดตั้งรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยคุณผู้ชมแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ
ยังไม่มีการแถลงว่าพักสองลุงเนี่ยจะมาร่วมตั้งรัฐบาลด้วยไหม
แต่ว่าฝั่งพลังประชารัฐก็ยืนยันว่าสี่สิบเสียงโหวตให้แน่นอน
คุณผู้ชมแล้วอดีตแก่นำนปชอย่างคุณธิดาถาวรเศรษฐ์
บอกเลยนะ ศูนย์พัน หลังจากนี้เพื่อไทยศูนย์พันแน่ๆ
เตรียมพบจุดจบได้เลย ถ้าไปร่วมกับสองลุง ครับ อืม
เป็นการเปิดเผยจากคุณธิดาถาวรเศรษฐ์อดีตประธานนปชบอกว่า
คือเธอเห็นใจพักเพื่อไทยนะ เห็นใจแต่ไม่เห็นด้วย
กับการที่เพื่อไทยอ้างว่าจะดึงพักสองลุงมา
ร่วมจัดตั้งรัฐบาลเพื่อเป็นการสลายขั้วทางการเมือง
เพราะการคิดแบบนี้ถือว่าตัดสินใจผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
คนที่เขาต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตย
เขาต่อสู้เพื่อแก้ระบบโครงสร้าง
เพราะหากการเมืองดีปากท้องก็จะดี
ประโยคนี้คุ้นไหมพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ว่ามีพักหนึ่งก็นำเสนอจุดยืนนี้นะว่าการเมืองดีปากท้องดี ใช่
คุณธิดายังบอกต่อหากเพื่อไทยไปร่วมงานกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ไม่ว่าเพื่อไทยจะทำเศรษฐกิจได้ดีขนาดไหน
ฝ่ายเสรีประชาธิปไตย รวมไปถึงคนที่อยากเห็นประเทศเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง
เขาจะไม่เลือกคุณอีกต่อไป แล้วจะหันไปหนุนพรรคก้าวไกลแทน อ่า
ซึ่งอนาคตพักเพื่อไทยก็จะไม่ต่างกับพักประชาธิปัตย์
หรือรวมไทยสร้างชาติที่สุดท้าย
สุดท้ายแล้วอะไรคุณธิดาไหนบอกให้จบเลยฮะ
ประชาชนเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ต่อให้เศรษฐกิจมันลำบากยังไง
แต่ประชาชนเรียนรู้ว่าการเมืองต้องดีก่อน
มันถึงจะทำให้เศรษฐกิจดีได้
ถ้าคุณไม่ได้รัฐบาลฝ่ายเสรีประชาธิปไตย
ฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็ยังนอกจาก
เขาทำไมรักษาอำนาจไว้ก็เพราะเขารักษาผลประโยชน์
เพราะฉะนั้นมันจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ประชาชนไม่ได้
คุณจะทำเศรษฐกิจที่ก้าวหน้า แล้วลดความเหลื่อมล้ำ
ท่ามกลางการเมืองแบบเก่า ของฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
มันก็เป็นการเล่นละครหรอกนี่เป็นคำเตือนทุกครั้ง
แต่ว่าเพื่อไทยก็เขาไม่ได้ฟัง ไม่ได้ฟัง แต่ว่าครั้งนี้เขาอาจจะบอกเขาจำเป็น
แล้วก็อาจจะเป็นการเป็นรัฐบาลครั้งสุดท้ายก็ได้
นี่ค่ะ ซึ่งพอพอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะ คุณผู้ชมโอ้ยอีกคนนึงอีกคนนึงที่ออกมาแสดงความผิดหวังค่ะ กับทางเพื่อไทยคุณหงทองดาวอุดร เสื้อแดง ตัวแม่ค่ะเคย ภักดีกับ เพื่อไทย มากๆล่าสุดเนี่ยมี การอัด คลิปนะ เผา แล้วดู สิแต่ละ อย่างเป็น ของ ที่ระลึก ขอฮะครับใครโอ้ยังไงยัง ไงฮะ จริงพี่ด้อมเสื้อแดง ข่อยเด้อหงทองดาวอุดร แดงตัว แม่ แต่ พศ สองพัน แต่มื้อนี้โอ้โหง เสื้อแดงเผาทิ้ง ทั้งหมด
เพราะว่าหมด แล้ว หมดใจกับเพื่อไทยแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เอาจริง คอยเด้อหงทองดาวอุดร แดงตัวแม่ แต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าสู่มา จนฮอดมือนี้ เสียใจมาก เสียใจที่สุดในโลก เพราะว่าหักพรรคเพื่อไทยเหลือเกินมา
ฮอดมื้อนี้รู้สึกว่า อืมมันน้ำตามันพาในหัวใจ
เพราะว่าบ่น่าสิเฮ็ดกันบ่น่าสิทิ่มกันแบบนี้
ใจมันฮัก ใจมันมักเสื้อแดง
แต่มื้อนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต่อสู้มานี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะ
มันเบิดแล้ว มันเบิดแล้วความรู้สึก
เผาถิ่มอย่างเดียวบ่มีเก็บดูก
ใจมันมักแต่ว่ามือนี่เบิร์ตแล้ว

นี่แหละค่ะหงทองดาวอุดรนักร้องหมอลำ
แล้วก็เป็นนักจัดรายการวิทยุชุมชนชาวอุดร
บอกว่าเสียใจมากนะที่เพื่อไทยไปจับมือ
เพื่อไทยไปจับมือกับสองลุงตั้งรัฐบาล
นี่ขนาดยังไม่แบบคอนเฟิร์มออกมาแบบชัดเจนนะ เป็นความทุกข์ที่ไม
แต่ก็เข้าใจแหละว่าพักคงมีเหตุผล
ถ้ายังเป็นแบบนี้คงต้องลุกขึ้นมาสู้อีกทีนึง
แต่ต่อไปจะไปช่วยหาเสียงให้พักอื่น
เออเพราะว่าความพักดีตอนนี้
มันสลายไปหมดแล้วเบิร์ตแล้วจริงนะคะ
อุดรธานีนี้แต่ก่อนก็เป็นฐานที่มั่นของ
คนเสื้อแดงเลยนะ ที่เขาเรียกกันแดงอุดร ครับ